คุณผู้ชมคะมาช่วยกันตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะประกาศตามหาลูกสาว
บอกว่าลูกสาวเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี่นะคะ
ภาพนี้ค่ะบอกว่าหายตัวไปเนี่ยที่สถานีรถทัวร์สายใต้ใหม่ ครับ
สิ่งที่เจอเป็นสิ่งที่แบบเป็นหลักฐานสุดท้ายเลยอะคือกระเป๋าค่ะ
กระเป๋าใส่ของแล้วมันตกอยู่ในน้ำได้ยังไงลอยน้ำอยู่นะคะ
นี่ค่ะคุณพ่อพัชระช่วยสงฆ์โพสต์เอาไว้
บอกว่าตั้งแต่ช่วงเย็น สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงตอนนี้
เบาะแสมีแค่กระเป๋าลอยน้ำที่สวนสัมพราน

ใครมีเบาะแสอะไรช่วยแจ้งหน่อย
ลูกสาวคือนางสาวกันนิกาช่วยสงฆ์
ฝากคุณผู้ชมลองดูหน่อยนะคะเผื่อช่วยกันแจ้งเบาะแสได้
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคุณพ่อค่ะ
พ่อบอกว่าลูกสาวไปทอดกระถิ่นที่กรุงเทพ

หลังจากนั้นพ่อกับภรรยาก็กลับนครศรีธรรมราชสิบเอ็ด

ลูกสาวบอกว่าขออยู่ต่อกรุงเทพสักพักนึง

เพราะว่าลูกสาวเปิดร้านกาแฟอยู่ที่สุราช
พฤศจิกายนลูกสาวโทรศัพท์ไปหาบอกว่าจะกลับแล้วนะ

ว่าพ่อโกรธหนูไหมเนี่ยที่หนูไม่ได้กลับไปด้วย
พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้โกรธอะไรเลยอย่าคิดมาก
นี่นะคะลูกพี่ลูกน้องพาลูกสาวพ่อไปส่งขึ้นรถ

จนถึงตอนนี้กลับไม่ถึงบ้านค่ะ
พยายามติดต่อทุกทางติดต่อไม่ได้

สุดท้ายสิ่งที่เจอคือกระเป๋า
ของใช้ส่วนตัวของลูกในกระเป๋าที่มันอยู่ในน้ำอะค่ะ
งงว่ามันลอยมาในน้ำได้ยังไง
กลัวว่าลูกสาวจะถูกหลอกไปไหน
หรือใครพาไปทำอะไรไม่ดีนะคะ
แล้วก็จุดที่เจอกระเป๋ามันอยู่ริมคลองร้านอาหารที่นครปฐม
พ่อก็เลยงงว่าเอ๊ะลูกสาวพ่อไปทำไมแถวนั้น

ก็ฝากว่าถ้าเจอก็ยังไงให้โทรกลับมา
ถ้าว่าไม่มีอะไรถ้าจะเป็นเรื่องอะไร
คือทางทางบ้านเขารับได้ทุกเรื่อง
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าอย่าทำอย่างนี้เพราะว่า
มีคนโทรทักมาจากสามพรานบอกว่าพบกระเป๋าน้อง มีมีพบมีกระเป๋าลอยน้ำมานะมีชื่อมีมีรูปน้องมีรูป ครับ
แล้วก็มีกระเป๋ามีรองเท้ามีเครื่องสำอาง
มีเสื้อผ้าอะไรลอยมาเขาเก็บไว้อยู่
แล้วเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้
แล้วก็อาจจะทิ้งบ่อแสนี้ให้เราตามไปอะฮะ
น้องเขาอยู่แต่ที่ใต้อยู่ที่ภูเก็ต
พอจบมาเขาก็ไปไปทำงานที่โรงแรมที่ภูเก็ตอยู่หลายปี
ครับ พ่อ แต่พอพอเจอโควิดก็มาเปิดร้านที่สุราษฎร์
เขาก็ไม่เคยไปเที่ยวที่โน่นไม่เคยไป
นี่มันน่าแปลกใจตรงที่ไปเจอกระเป๋าลอยมาในน้ำอะนะ

ซึ่งก็คือร้านที่เก็บกระเป๋าของน้องได้
ให้ข้อมูลว่าจุดที่เจอกระเป๋าอยู่ที่คลอง
กระเป๋ามันลอยมาติดที่ข้างร้าน
คลองนี้มันเป็นคลองที่เชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ
ในกระเป๋าก็มีของใช้ส่วนตัวมีชื่อคนรับยา
มีรูปถ่ายครอบครัวมีเอกสารรับยา
แต่ที่แปลกก็คือถุงใส่อาหาร
ยังกินไม่หมดอยู่ในกระเป๋าด้วย

เป็นลูกค้าที่มากินอาหารในร้านหรือเปล่า
แต่พนักงานก็บอกว่าก็คุ้นเหมือนกันนะ
เหมือนเป็นลูกค้ามากินอาหารที่ร้าน
เดินทางมากินอาหารกับสาวหล่อคนหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวทางร้านจะช่วยไล่ดูภาพ

คนที่คล้ายกับสาวหล่อที่ทางร้านให้ข้อมูลเอาไว้
ทีมข่าวของเราก็เลยถามคุณพ่อของน้องอีกรอบหนึ่ง
ว่าพ่อเอ๊ะน้องรู้จักกับใครเป็นสาวหล่ออะไรบ้างไหมเนี่ย
พ่อก็บอกว่าลูกสาวเคยคบกับสาวหล่อคนหนึ่งที่ภูเก็ต

ในอดีตนะคะก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อน

ยังไงก็ลองติดต่อคุณพ่อหน่อยกันแล้วกันเผื่อใครมีข้อมูลนะฮะ